ที่อยู่คู่สังคมไทยมากว่า ห้าสิบ ปี
เราสามารถพูดได้เต็มที่ว่าเราเป็นแบรนด์ไทย
แบรนด์หนึ่งที่มีความรับผิดชอบ

แล้วก็สร้างความเจริญเติบโตให้กับธุรกิจของเราครับ
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับคือบ้านเกิดของโรซา
เป็นพื้นที่ในเขตลุ่มแม่น้ำโขงในเขตจังหวัดหนองคายนะครับ
โรงงานเราตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับ
แล้วก็แผ่นดินที่นี่เป็นแผ่นดินที่ใช้ปลูกมะเขือเทศ
ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของโรซ่านะครับ

ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์โรซ่าสามารถส่งไปจำหน่ายได้ทั่วประเทศ
หรือแม้แต่อีกหลาย ๆ ประเทศในโลกนะครับ
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเมื่อธุรกิจเราเติบโต แข็งแรง

เราอยากให้การเติบโตนั้นไม่ได้ส่งผลกลับมาเฉพาะ
ตัวผู้ถือหุ้นหรือว่าพนักงานของบริษัทเราเท่านั้น
เราอยากให้การเติบโตของธุรกิจเรา
มันส่งผลกลับคืนไปยังถิ่นที่เป็นบ้านเกิดของเราด้วย
ตอนที่ทำไร่มะเขือเทศเรามีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ก่อนมีแต่แค่ช่วงทำนาครับปลูกมะเขือเทศแล้วเราก็มีรายได้มั่นคงเพิ่มขึ้นครับ การปลูกมะเขือเทศนี่มันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนมีผลประโยชน์
ขอบคุณทางโรงงานโรซ่าที่มาสร้างอาชีพสร้างโอกาส
ให้ชุมชนของบ้านเราครับ
ประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ในโครงการโฮมฮักก็ประกอบไปด้วย สอง โครงการด้วยกันนะครับ
คือโฮมพักรักลูกหลานโภชนาการดี
จังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกมะเขือเทศของโรซ่าเนี่ยนะครับ ให้โรงเรียนเหล่านั้นเนี่ยผ่านเกณฑ์การประเมิน

ซึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน
ให้เด็กได้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม
เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีและแข็งแรง
มันนำมาซึ่งสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด
และนำมาซึ่งอนาคตและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในอนาคต
กิจกรรมที่ ทางโรซ่ามอบให้เราถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เพราะว่าเขาตอบแทนสังคม
ซึ่งสังคมนี้ก็คือสังคมเด็กและเยาวชนของเรานะครับ
โรซ่านะคะก็ได้ช่วยให้โรงเรียนเราได้พัฒนาขึ้น

เขาก็จะมีสุขภาพร่างกายที่สามารถที่จะไปเรียนหนังสือได้ดีอะค่ะ
และอีกโครงการหนึ่งเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา

เป็นการร่วมกับสมาคมกีฬากรีธาแห่งประเทศไทย
พัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวทางด้านกีฬา
เป็นการต่อยอดจากการพัฒนาสภาพแวดล้อม
การศึกษาของเด็กไปสู่การพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย
สามารถที่จะนำพรสวรรค์ของตัวเองออกมา
แล้วก็สร้างโอกาส ในอนาคตให้กับชีวิตตัวเองได้นะครับ
มันเป็นการพัฒนาลูกหลานของเราที่ครบวงจร
และนั่นคือโอกาสในชีวิตและในอนาคตของเขาครับ
เราไม่ใช่องค์กรขนาดใหญ่ที่มีงบประมาณมหาศาล

ก็ยังมี ภารกิจข้างหน้าที่ต้องเดินต่อไปอีกพอสมควรนะครับ
แล้วผมเชื่อในเรื่องของกฎแห่งการดึงดูด
ผมเชื่อว่าถ้าองค์กรมีความตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ดี

เราจะสามารถดึงดูด ภาคีเครือข่าย
หรือว่าองค์กรอื่นๆที่มีความตั้งใจ
ความปรารถนาดีร่วมกันเนี่ยเข้ามาทำ
แล้วก็ต่อยอดเป็นโครงการอื่นๆอีกได้ในอนาคต
แต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นการต่อยอด

สร้างชีวิตความเป็นอยู่และอนาคตที่ดีให้กับลูกหลานของเรานะครับ